ภารกิจสำคัญก็คือนำทั้ง สิบสาม คนออกจากถ้ำ

ที่เล็งกันไว้ก็คือการฝึกให้ดำน้ำได้
ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในการดำน้ำได้
ถ้าน้ำมันลดช้าน้ำมันไม่ลดเนี่ย

แต่ว่าแพทย์เวชศาสตร์ใต้น้ำและการบิน
ของกรมการแพทย์ทหารเรือนะครับ
รับว่ามีปัจจัยเสี่ยงอยู่พอสมควรนะครับ

แต่ก็มั่นใจว่าทั้งสิบสามคนจะออกมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่

โดยนาวาเอกธนสวัสดิ์ชัยกุลผู้มนวยการ

เปิดเผยว่าหากจะต้องนำทั้งสิบสามคนออกมา

ถือว่ามีปัจจัยเสี่ยงระหว่างการดำน้ำหลายด้าน
เนื่องจากวิธีพาเด็กออกมาโดยให้ดำน้ำ

แม้เด็กจะแข็งแรงอยู่ในภาวะปกติ
แต่สำหรับนักดำน้ำมือใหม่ที่มีอายุน้อย

ไม่สามารถโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำได้

เด็กจะไม่สามารถควบคุมสติได้
อกจากนี้ยังอาจต้องมีการเปลี่ยนถังออกซิเจนใต้น้ำ
ซึ่งเด็กยังไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง
ปัจจัยที่สำคัญที่จะทำเด็กจะออกมาได้อย่างปลอดภัยนั้น
ก็คือเด็กต้องสามารถที่จะ ร่วมมือ
ในขั้นตอนของการ ใช้อุปกรณ์หายใจใต้น้ำออกมาด้วย
ซึ่งขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่ง
เนื่องจากว่าการใช้อุปกรณ์นั้นต้องมีการฝึก
และการฝึกในระยะเวลาสั้นก็เป็นข้อจำกัด
แต่ในระยะข้อเวลาจำกัดก็ในมุมมองของส่วนตัว

ถ้าเกิดการพิจารณาแล้วเป็นทางเลือกทางเดียว

ผมว่าถ้าสามารถเลือกทางอื่นที่ไม่ผ่านทางน้ำได้เนี่ย
ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่อาจจะดีกว่า

เพราะปัจจัยที่ที่เรากลัวที่สุดสำหรับเด็ก

มันจะบ่งสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้น

ซึ่งถ้าเด็กวุฒิภาวะไม่เพียงพอ
บวกกับความไม่มั่นใจความไม่กล้าก็อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้

ก็อาจจะมีความกังวลหรือความกลัวในการที่จะอยู่ใต้น้ำ
ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการปฏิบัติการที่เพิ่มขึ้น
ขึ้นได้นะครับซึ่งในจุดนี้เนี่ย
แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดอุปกรณ์หายใจใต้น้ำที่มีความเหมาะสม
แล้วภายใต้การลำเลียง
หรือการช่วยเหลือในการพาตัวออกมาของ
ผู้ที่มีความชำนาญเช่นทางทีมมนุษย์กบที่ที่เราดำเนินการอยู่
ผมมั่นใจว่าน่าจะดำเนินการได้ มีความปลอดภัยที่มากขึ้นครับ
นาวาเอกธนสวัสดิ์ยังได้อธิบายถึงอันตรายที่เกิดจากการดำน้ำ
อาจมีความเสี่ยงสำหรับผู้ที่ว่ายน้ำไม่เป็น
สภาวะที่เกิดระหว่างดำน้ำ
อย่างเช่นความเสี่ยงด้านกายภาพเคมีและชีวภาพ
ซึ่งมีความเป็นห่วงด้านชีวภาพเนื่องจากเด็กอาจกลืนกินน้ำที่อาจมีเชื้อโรคเข้าไประหว่างดำน้ำ
แต่ขณะเดียวกันก็มีความเชื่อมั่นและมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ว่าจะพาทุกคนออกจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
ประเด็นที่สำคัญที่ที่ที่เราต้องทราบก่อนก็คืออันตรายที่เกิดจากการดำน้ำโดยเฉพาะการดำน้ำที่ใช้อุปกรณ์ใต้น้ำเนี่ย
มันจะมีแบ่งการแบ่งง่ายๆแบ่งเป็นสามกลุ่ม
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เกิดจาก กายภาพ
กลุ่มที่สองเนี่ยเกิดจากเคมีภาพ เช่นมีการสิ่งปนเปื้อนที่ซึ่งอาจจะเป็นสารเคมีอยู่ในน้ำ
และอันที่สามก็คือเรื่องของชีวภาพ ซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นจุดที่เรากังวลเช่นกัน
เนื่องจากว่าอาจจะมีเชื้อโรค หรืออาจจะมี สิ่งก่อโรคบางอย่างที่อยู่ในน้ำ
การที่หายใจใต้น้ำถ้าเกิดปากสัมผัสกับน้ำก็มีโอกาสที่จะกลืนกิน น้ำที่มีการสิ่งปนเปื้อนเชื้อก่อโรคไป
เหตุทางกายภาพ ซึ่งเหตุทางกายภาพเนี่ยก็จะมีตัวสำคัญก็คือเรื่องของความดัน นะครับเรื่องของ อุณหภูมิ
ซึ่งก็เป็นปัจจัยที่เราต้องไม่มองข้ามเช่นกัน เพราะว่าเด็กเนี่ยมีมวลกล้ามเนื้อได้ค่อนข้างน้อย
อาจจะสูญเสียความร้อนได้เร็ว อากาศภายในถ้ำอาจจะหนาวเย็นน้ำหนาวเย็น ก็อาจจะเกิดการภาวะอุณหภูมิต่ำได้
ซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้ทางทีมงานได้ให้ให้ความสำคัญอยู่แล้วนะครับนั้นการใส่ชุดในการปกป้องการสูญเสียความร้อน
ระหว่างการดำน้ำ ก็มีความจำเป็นนะครับเรื่องของอื่นๆเช่นเรื่องของพวกไฟพวกไฟฟ้าพวกอิเล็ก
ถ้าเกิดมีกระแสไฟฟ้าก็จะเกิดไฟช็อตนี่ก็เป็นเหตุทางกายภาพนะครับ
แต่อันที่เรากลัวที่สุดอย่างที่คำถามก็คือเรื่องของการจมน้ำ
เพราะว่าถ้าหากตัวอุปกรณ์ที่ช่วยหายใจใต้น้ำนั้น หลุดออกจากปาก
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆนะครับหรือหน้ากากหลุดนี้เป็นต้น
ก็อาจทำให้เด็กสำลักน้ำแล้วก็จมน้ำได้
ซึ่งเป็นอันตรายที่ร้ายแรงที่สุดอันหนึ่งที่เกิดมีโอกาสเกิดได้
หากการปฏิบัติการนั้น มีความผิดพลาดหรือคาดเคลื่อน
ผมเชื่อมั่นในความสามารถของของทีมงานเชื่อเชื่อมั่นในความสามารถของมนุษย์
สำหรับความเชื่อมั่นของนาวาเอกธนสวัสดิ์นะครับก็คือการที่ในพื้นที่บริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
โดยเตรียมพร้อมไว้ช่วยเหลือทั้งสิบสามคนหากมีเหตุฉุกเฉิน
ก็คือโรคที่เกิดจากฟองแก๊สอุดตันหลอดเลือดแดงซึ่งมีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการเข้าช่วยเหลือ
เพราะว่าในพื้นที่นั้นมีแพทย์เวชศาสตร์ใต้น้ำอยู่อีกห้านาย